เรื่องหนึ่งอันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะคะ

คนธรรมดาเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือใครก็ตาม
บางทีเวลาเราเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
เรามักจะลงจากรถมาดูรถค่ะ

วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นภาพข่าวด้วยนะคะ
เป็นตำรวจทางหลวงค่ะที่กำลัง
คือเขียนใบสั่งจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบน
บนท้องถนนในจังหวัดสมุทรสาคร
แต่ปรากฏว่ามีรถพ่วงมาชนท้ายรถที่เกิดอุบัติเหตุอยู่
ก็ไปพุ่งชนตำรวจคนนี้อีกทีนึง

เฉียดไปนิดเดียวคือมีรถมาชนท้ายรถดิฉันที่ชน

แล้วรถเนี่ยเกือบพุ่งมาโดนตัวดิฉันเหมือนกัน
แต่ว่าโชคดีที่ตำรวจบอกให้ถอยไปอีก
ก็เลยใช้คำว่ารอดหุดหวิดก็ได้นะ

ให้คุณผู้ชมดูภาพกันนะคะ
ตำรวจภูทรบางโทรัฐในอำเภอเมืองสมุทรสาครเขาก็ไปตรวจสอบอุบัติเหตุนี้
เกิดขึ้นบริเวณถนนพระรามสองขาออกกรุงเทพมหานครที่ตำบลบ้านบ่อ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึงสองคนด้วยกันนะคะ
ทราบชื่อก็คือดาบตำรวจนัฐกฤษรังศรีบุตรอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
อีกคนนึงคือนายทวีคุณาบุตรวัยหกสิบปี
เป็นผู้โดยสารที่นั่งมาในรถสองแถวหกล้อ
ที่เป็นรถโดยสารประจำทางสายสมุทรสาครบางโทรัฐ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้อีกหกคนคุณผู้ชม
ตรงนั้นคือที่ชนกันรอบแรกค่ะ
คือนายธวัชชัยแก้วเจริญวัย สามสิบห้า ปี
คนที่ขับรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยเขาเล่าให้ตำรวจฟังก่อนนะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถไปส่งเกลือ
แล้วก็กำลังจะขับรถกลับที่จังหวัดเพชรชบุรี
พอถึงที่เกิดเหตุก็มีตำรวจทางหลวงโบกมือเรียกให้จอดข้างทาง
ซึ่ง ตำรวจที่ว่าก็คือดาบตำรวจนัฐกฤษรังศรีบุตรนี่แหละค่ะ
กำลังเขียนใบสั่งให้กับรถบรรทุกอยู่
ปรากฏว่าอยู่มีรถพ่วงเทรลเลอร์สิบแปดล้อ
ชนกับรถสองแถวแล้วก็เสียหลักมาชนกับรถบรรทุกสิบล้อ
ที่ดาบตำรวจนัฐกฤษกำลังเขียนใบสั่งอยู่นี่แหละ
รถคันนี้ก็เลยพุ่งไปทับร่างของดาบตำรวจณัฐกฤษจนเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจยืนหน้ารถเรา อ่ายืนเยอะก็นรมคุยกันก่อนที่แรก ผมก็ว่ามันมีใบสั่งอีกหนึ่งใบ ผมจะไปเสียประมาณสิ้นเดือนนี้อ่าผมก็ว่าพี่
ผมค่อยไปเดียวกันซ้อนไปเลย ว่า ง่ายๆ ก็แค่นั้นแหละผมก็ได้ยินเสียงเบรกดังกึกตุ้มมาก็ ได้ยินเสียงเบรกอย่างเดียวอะ อ่า เราก็ อืม อืม แล้วได้ยินเสียงอะไรฮะ ได้ยินเสียงเบรก แล้ว แล้วเรา

ก็ รถรอน้ำมันทับเหยียบตีน ยืนได้ยินเสียงเบรกหลังจากนั้นก็โคม

โคมรถรถเราจอดตรงอยู่ริมถนน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมีการสอบสวนผู้บาดเจ็บทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ

ส่วนคนที่ขับรถพ่วงเทรลเลอร์สิบแปดล้อ
ที่ชนกันกับรถสองแถวแล้วก็เสียหลักมาชนรถบรรทุกคันนี้เนี่ย

ซึ่งก็จะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
คุณผู้ชม อุบัติเหตุไม่คาดคิดจริง

เพิ่งถูกส่งไปประจำหน่วยบริการที่บางโทรัฐอำเภอเมืองสมุทรสาคร
พฤศจิกายนคือหนึ่งวัน ก่อนเกิด อุบัติเหตุเท่านั้นเอง
ย้ายมาทำงานที่เนี่ยวันเดียวก่อนมีอุบัติเหตุจนเสียชีวิตเนี่ย นะคะ อืม
อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการยืนหน้ารถนะคะ

บางทีอย่างที่บอกว่ารถชนกันเราออกมายืนดูรถ
เราก็ต้องออกมาถ่ายภาพรถที่ชนกันเพื่อที่จะแจ้งประกันอะไรก็ว่ากันไป
แต่ ถ้ารถชนกันจริงแล้วเขาบอกว่าอย่าลงจากรถ
รอประกันมาก่อนหรือว่าเข้าไปแอบข้างทางให้ปลอดภัย
ลงไปยืนบนฟุตปาดแบบนั้น โอเคกว่า ค่ะ
และหลายครั้งเวลามีอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย
หรือแบบหยุดดูนานมันก็จะทำให้อาจจะเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุเพิ่มเติม
แล้วก็รถติดด้วยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุสลดเกิดขึ้นที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้